บันเทิงไทยรัฐวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณพ่อแรมวรธรรมค่ะ ถึงช่วงเวลาดีๆ ช่วงสุดท้ายที่พี่โอวรุฒนะคะ กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
พวกเขาก็ผิดหวังเสียอกเสียใจ ถูกตัดขาดจากวงการละครละครหนังหนึ่งเพราะเขาเมาแล้วไปถ่ายไม่ได้
สองสามปีไม่มีงานเลย ครับมีของเก่าขายรถขายลาขาย บ้าน
เทพ ที่ต้องใช้ชีวิตลำพัง
แม้โอวรุฒวรธรรมจะเคยจมอยู่ในจุดตกต่ำที่สุดในชีวิตจากพิษสุรา
แต่จิตใต้สำนึกของความรักตัวกลัวตายทำให้เขาลุกขึ้นสู้อีกครั้ง
และสามารถเอาชนะช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตสำเร็จ
และเมื่อรู้ว่าถนนบนเส้นทางบันเทิงคงไม่หวนกลับมาหาตัวเองได้นั้น
เขาตัดสินใจกลับสู่ชีวิตเรียบง่ายที่บ้านเกิดจังหวัดเชียงใหม่
และนับหนึ่งอีกครั้งกับสองบุคคลที่รักเขาที่สุดในชีวิต
ความอบอุ่นพ่อแม่อยู่ใกล้ชิดเขา รู้สึกยังไงกับบ้านหลังนี้บ้างครับที่เป็นแบบมรดกชิ้นสุดท้าย ก็ประทับใจเพราะว่าเราเป็น สัดเป็นส่วนเป็นของของเรา พ่อแรมวรธรรมบอกเล่าความทรงจำถึงลูกชายตั้งแต่วัยเด็ก

สำเร็จสูงสุดในเส้นทางบันเทิง

แต่ทุกความสุขทุกความผูกพัน

จะเป็นความทรงจำที่ประทับใจตราบนานเท่านาน

เขาเป็นคนมีนิสัยอ่อนน้อม

พ่อกับเขานี่สนิทกันมากกว่าแม่
จะมีอะไรมาระบายให้พ่อฟัง
ไปข้างนอกจะพอจะกินแล้ว

วันนี้ที่พระเอกชื่อโอวรุธต้องลาลับจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ
กำลังใจและความห่วงใยหลั่งไหลมาทางครอบครัววรธรรม
กับภาพสองตายายที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกันเพียงลำพัง
ไม่ต้องห่วงครับเพราะเราก็อยู่กันตายาย
ก็อยู่กันอย่างนี้ก็ขายกาแฟไป
ห้องเขาเก็บสภาพนั้นแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
ดีไม่ดีแม่อาจจะกลับไปกรุงเทพไปอยู่กับน้องสาวเขา
พ่อบ้านอยู่คือมีแม่บ้านทำกับข้าวกับปลา
ซักเสื้อซักผ้าให้เรา กฤษณะภุมรินทร์
กรวงนางถ่ายภาพ กฤตพัฒน์
ผิวรมน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับครอบครัววรธรรมด้วยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายก็เป็นช่วงเวลาดีนะคะ
ที่พี่โอจะอยู่ในหัวใจอยู่ในความทรงจำของคนไทยตลอดไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นภาพความประทับใจ
แล้วก็ความรู้สึกสุดท้ายนะของคุณพ่อที่มีต่อพี่โอวรุษนะคะ
แล้วเชื่อเหลือเกินนะคะว่าแฟนเนี่ยจะยังคิดถึงแล้วก็ระลึกถึงพี่โออยู่เสมอนะคะ
คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมบ้านวรุษได้
เพราะว่าตอนนี้ยังยืนยันว่ายังเปิดร้านกาแฟเหมือนเดิม
ยังให้บริการเหมือนเดิมก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ